เรามาตามคืบหน้าคดีของคุณแตงโมนะครับ
เพราะมันมีอีเวนต์อีกเยอะเลย

หลังจากที่นายอาชียะไปแจ้งสตช.
และให้มีการตรวจสอบตำรวจสี่นายนะครับ

เขาจะมีการตรวจสอบเรียกตำรวจสี่นาย

อีเวนต์ที่สองอายการสั่งเอาผิดเพิ่ม

เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คนเคลือบแคลงสงสัยการทำหน้าที่ของตำรวจ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ใครเป็นแฟนดูหนังฝรั่ง จะรู้นะครับว่าหนังฝรั่งเนี่ย
ไอ้ช่วงต้นต้นเรื่องกลางเรื่องเนี่ย มันมันอืดหน่อยคือเขาปูเรื่องอืดอาดหน่อย
แต่พอท้ายท้ายหนังใกล้จบเนี่ยโอ้โหเดินเรื่องเร็วเลยครับตื่นเต้นครับ
คดีแตงโมเนี่ยก็เหมือนหนังฝรั่ง เหมือนหนังฆาตกรรมอำพลางของฝรั่ง
ตอนแรกแรกก็อืดหน่อย แต่ว่าพอมาท้ายท้ายเรื่องใกล้จบโอ้โหมันตื่นเต้นทุกฉาก
อย่างเช่นฉากระหว่างอายการกับตำรวจ คราวก่อนจำได้ไหมครับ
หลังตำรวจแบกหามสำนวนห้าลังไปยื่นอัยการ อัยการก็ตีกลับให้ตำรวจกลับไปสอบใหม่ในประเด็นโน่นนี่นั่น
เอ้าตำรวจก็เอามาสอบเพิ่มเติมตามที่อายการชี้แนะ
เสร็จแล้วก็นำไปกลับไปส่งอายการใหม่อีกทีหนึ่ง มันคิดว่าน่า น่าจะจบตรงนั้น
แต่มันไม่จบนี่ ดูหัวข่าววันนี้สิ อายการสั่งเอาผิดเพิ่ม
กระติกจ๊อปประมาทร่วม ทำแตงโมจมน้ำเสียชีวิต
ปอโดนข้อหาเสพวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ซึ่งเดี๋ยวจะมาดูว่าแต่ละข้อหาเป็นยังไง
แล้วต้องสอบปากคำเพิ่มให้ทันวันที่ยี่สิบเจ็ดนะพฤษภาเนี่ย
เพราะคือวันที่กำหนดให้ผู้ต้องหาทั้งกลุ่ม ต้องเดินทางไปรายงานตัวกับอัยการที่จังหวัดนนทบุรี
นี่เห็นไหมครับ เดินเรื่องเร็วเลยตอนช่วงท้ายๆ ตัดกลับมาฉากหน้าตื่นเต้นอีกฉากหนึ่ง
ฉากตำรวจ สอบตำรวจ ที่มีหัวข่าวว่าสอบสามนายพลคดีแตงโม ให้จบภายในสามสิบวัน
เหตุผลที่ต้องกรรมกันกรรมการสอบผมเอามาขีดเส้นใต้ไปแล้วเมื่อวาน ว่าเพราะคุณอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ไปร้องเรียน ฉากนี้ก็น่าตื่นเต้นครับ
เพราะข้อร้องเรียนของคุณอัจฉริยะเนี่ย มันเสมือนว่าเป็นข้อกล่าวหาต่อตำรวจ
ต่อพนักงานสอบสวน หัวหน้าพนักงานสอบสวนคือผู้กำกับสภนนท์เนี่ย
พันตำรวจเอกจตุรงค์ อนุรักษ์บัณฑิต
ท่านก็ตัดสินใจดำเนินคดีกับคุณอัจฉริยะ ในข้อหาหมิ่นประมาท
ข้อหาดูหมินเจ้าพนักงาน อันนี้ฉากนี้ก็น่าตื่นเต้น
เพราะเหมือนกับจะมีเดิมพันว่างานนี้ไม่หมู่ก็จาล่ะ
คือถ้าตำรวจไม่ถูกลงโทษคุณอัจฉริยะก็มีสิทธิ์ติดคุก
นี่ เหมือนกับที่ทนายเดชา
ออกมาผสมโรง ว่า สมมติว่าเรื่องที่นายอัจฉริยะไปร้องเรียนเป็นเรื่องจริง
ก็จะมีการสอบสวนทางวินัยอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเรื่องที่นายอัจฉริยะร้องเรียนตามข่าวไม่เป็นความจริง
พิสูจน์ไม่ได้ ก็ต้องยุติเรื่อง
และเมื่อยุติเรียบร้อยแล้วนายอัจฉริยะก็จะถูกดำเนินคดีกลับครับ
ส่วนเรื่องการสอบข้อเท็จจริงของตำรวจใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ผมย้ำไปแต่เมื่อวานนะครับว่าต้องไม่จุนเจือเกื้อกูลกัน
ต้องไม่เล่นละครตบตาประชาชนต้องสอบกันอย่างตรงไปตรงมา
ผลตำรวจเอกมนตรียิ้มแย้มในฐานะประธานกรรมการสอบ ต้องทำให้ได้เหมือนที่พูด
เพราะท่านบอกว่าการตรวจสอบต้องทำด้วยความโปร่งใส
ยิ่งผู้ตรวจผู้ที่ถูกสอบ คือพลตำรวจโทจีรพันธ์
จิรพัฒน์ภูมิจิตร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ย
กับท่านประธานสอบคือท่านพลตำรวจมนตรียิ้มแย้มเนี่ย
เป็นเพื่อนนักเรียนในร้อยรุ่นเดียวกัน อ้าวคนก็ยิ่งจับตามองกันไปใหญ่
ที่สำคัญเนี่ยผมขอแทรกตรงนี้หน่อย
ผมได้รับข้อความจากพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรเลขาธิการเครือข่ายปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ท่านบอกอย่างนี้ การตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงตำรวจที่ว่านี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะอะไร
เพราะเป็นคำกล่าวโทษว่ากระทำผิดอาญา ไม่ใช่กล่าวโทษว่ากระทำผิดทางวินัย
ผู้รับผิดชอบต้องดำเนินการสอบสวนตามปวิอาญามาตรา
คือรวบรวมพยานหลักฐาน สรุปสำนวนเสนออัยการ
ว่าสั่งคดีฟ้องหรือไม่ฟ้องตามกฎหมาย
เป็นภาษาให้เข้าใจง่ายก็คือว่าการกล่าวโทษละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ย
มันเป็นความผิดอาญาครับ ไม่ใช่ผิดวินัยครับ
ฉะนั้นเนี่ยจะสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อนำไปสู่การสอบวินัยไม่ได้
มันต้องสอบตามปวิอาญาอ้าว นี่ก็ก็ตื่นเต้นเข้าไปใหญ่
ทีนี้ขอย้อนกลับไปดู การแจ้งข้อหา เพิ่มเติมกับบุคคลบนเรือสามคน
ไปดูซิว่าใครถูกแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มเติมบ้าง
กติก อิสรินจุธาสุขสวัสดิ์ เดิมเนี่ยเจอเข้าไปสองข้อหา

ทำลายพยานหลักฐาน และแจ้งความอันเป็นเท็จ
ของใหม่ ของใหม่ที่ถูกแจ้งเพิ่มขึ้นมาคือ
กระทำโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต นี่ของกระติก
นิทัศน์กีรติสุทธิสาธร ของเดิม ถูกแจ้งสองข้อหา
คือทำลายพยานหลักฐานและทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำ ของใหม่ที่ถูกแจ้งเพิ่มคือ
กระทำโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เหมือนกับข้อหาที่ตั้งเพิ่มให้กติก ปอล่ะ ปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์
ของเดิมเนี่ยเจอเข้าไปหกข้อหาอยู่แล้วนะ

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเป็นผู้ควบคุมเรือโดยไม่มีใบอนุญาต
เป็นผู้ใช้เรือที่มีใบอนุญาตใช้เรือสิ้นอายุ
ซึ่งเปรียบเทียบปรับไปแล้ว ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ
ไม่ติดชื่อเรือเป็นอักษรไทยและอักษรฝรั่งที่หัวเรืออันนี้ก็เปรียบเทียบปรับไปแล้ว
แล้วก็แจ้งข้อหาข้อความที่ถูกแจ้งเพิ่มเนี่ยของใหม่ที่ถูกแจ้งเพิ่มคือ เสพวัต
ข้อหาเพิ่มเติม ให้ทันกำหนดสั่งฟ้อง คือวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภา คือเหลือเวลาอีกเจ็ดวันจากนี้ ตัดกลับมา มาที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
งานนี้เนี่ยคุณอัจฉริยะเสี่ยงมากคือสู้หมดหน้าตัก
แล้วที่คุณอัจฉริยะเดินเกมอยู่ตอนนี้ก็คือเดินเกมเพื่อเปิดคดีใหม่
รับคดีแตงโมไว้เป็นคดีพิเศษ เหมือนที่ผมเอามาขีดเส้นใต้แล้วเมื่อวาน
เพื่ออะไรครับเพื่อจะได้ยื่นหลักฐานใหม่
จะได้เปิดพยานผู้เชี่ยวชาญใหม่ เช่นมีคุณแพทย์หญิงคุณหญิงหมอพรทิพย์
ผู้อำนวยการนิติเวชอะไรทั้งหลายเนี่ย อันนี้แหละ ที่จะนำไปสู่การพิสูจน์ว่า
เป็นเรื่องของอุบัติเหตุ หรือเป็นคดีอาตกรรมทำพราง
นี่แนวทางการต่อสู้ของคุณอัจฉริยะ ฉะนั้นผมถึงบอกว่า
งานนี้ไม่หมู่ก็จ่าไม่ตำรวจ ถูกลงโทษด้วยกระทำความผิด
คุณอัจฉริยะก็มีสิทธิ์ติดคุก
หนังฝรั่งใกล้จบ ตื่นเต้นและเดินเรื่องเร็วจริงครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ อาจารย์สุภาพนะฮะขอบคุณนะครับ อาจารย์ก็วิเคราะห์ข่าวใหญ่ที่วันนี้ต้องติดตามกันอย่างที่บอกว่ามี อีเวนท์ที่สำคัญเกี่ยวกับ คดีของคุณแตงโมด้วยนะครับ ค่ะ อืมใช่ค่ะ